ท่านผู้ชมครับจำคุณยายทองได้ไหมฮะ
คุณยายทองอินทวงอายุแปดสิบสี่บ้านคุณยายอยู่ที่หนองหานอุดรธานี
คุณยายเนี่ยบอกว่ามีลูกชายอยู่คนนึง
ยายก็รักลูกคนนี้มากถึงขั้นขายบ้านขายที่ดินให้ลูกชายเอาไปใช้หนี้
ถามว่าแล้วจะอยู่ไหนอะก็เดี๋ยวยายก็ไปอยู่กับลูกชายที่บ้านลูกสะพ้ายไง
มีหลานสาวด้วย ไปไปมามาวันนี้เนี่ยเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยที่มีคลิปเนี่ย
คุณยายคุณยายทองแกต้องสมซานออกมาจากบ้านลูกสะพ้ายมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
บอกว่าถูกลูกสะพ้ายนะทำร้ายอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น หลานสาวก็มาด้วยก็ใส่ใหญ่เลย
ลูกชายเองก็เหมือนกับจะไม่ค่อยได้ห้ามอะไรยังไงเท่าไหร่ คุณยายบอกช้ำใจเหลือเกิน
มีหลานสาวอีกคนทราบข่าวต้องมารับคุณยายไปอยู่ด้วย รอยบอบช้ำฟกช้ำดำเขียวเต็มไปหมด
วันนั้นลูกสะพ้ายบอกว่าไม่ได้ทำร้ายแม่นะ แม่สามีเนี่ยนี่เห็นไหมฮะ ตกแคร่ที่บ้านเอง ใช่
ไม่ได้ทำร้ายเลยแล้วที่ว่าเห็นว่าไปโวยวายโวยวายอะไรกันนะเห็นแม่ออกจากบ้านไปแล้วไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ก็เลยจะไปเอาแม่กลับบ้าน ประมาณอย่างนั้นเขาอ้างแบบนั้น
เชื่อไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน นี่นะฮะ วันนั้นเนี่ยบอกไม่ยอมไปไม่เอาแล้วไปก็ถูกทำร้ายอีกอะไรอีกยายไม่ยอมไป
ผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยดูภาพล่าสุดของเมื่อวานนี้หน่อย
ชาวบ้านโนนสะอาดชาวบ้านในพื้นที่ นี่เขาไม่พอใจเขาแค้นใจกันมากนะคุณเขมสอน
เขามารวมตัวกันนะที่บ้านลูกชายของคุณยายซึ่งเป็นบ้านของของเมียเขาบ้านลูกสะพ้ายอะ
เพราะว่าบ้านของแม่เนี่ยขายให้ตัวเองไปใช้หนี้หมดแล้ว เขาบอกทำอย่างนี้ไม่ได้ถึงขั้นถือป้ายขับไล่เลยนะฮะ
บอก ลูกไม่ดีต้องออกไปลูกทรพีแบบนู้นแบบนี้ไปตะโกนอยู่ลั่นบ้านลูกของคุณยายทองเลย
มีจังหวะหนึ่งถึงขั้นแบบเกือบชุลมุนวุ่นวายนะฮะคือชาวบ้านเนี่ยเดินเข้าไปถามลูกชายยายทองเลยบอกทำไมทำแบบนี้
นี่ต้องมาโอ้โหนี่ชี้หน้าใส่กันเลยบอกมาทำร้ายปล่อยเมียทำร้ายแม่ที่อุ้มท้องตัวเองมาเก้าเดือนได้ยังไง
คือสุดท้ายเนี่ยเมื่อวานนี้กำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านต้องมาเจรจากลายเกลี่ยกันนะครับ
ทั้งสามคนก็คือลูกชายคุณยายทองลูกสะพ้ายแล้วก็หลานสาว
ก็เลยต้องยกขันห้าดอกไม้ทูบเทียนเนี่ยมาขอเข้ามาชาวบ้าน
นี่ บอกจะปรับปรุงตัวใหม่ ถ้าเกิดคุณยายทองกลับมาที่บ้าน

ชาวบ้านเขาก็พอใจกันนะกำนันกับผู้ใหญ่ก็มาเป็นคนกลางในการเคลียร์ปัญหาตรงนี้ให้
ชาวบ้านบอกพอใจนั่นแหละแต่ อยากให้ทั้งสามคนนี้

เมื่อวานนี้ทั้งสามคนบอกเดี๋ยวจะรีบไป เดี๋ยวหาเวลาให้ว่างพร้อมกันหมดทั้งสามคนก่อน
พ่อแม่ลูกแล้วจะไปหาคุณยายทอง
เอาล่าสุดครับท่านผู้ชมครับสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมา
ลูกชายของคุณยายทองลูกสะพ้ายแล้วก็หลานสาวด้วย
ไปที่บ้านที่คุณยายทองไปอาศัยอยู่กับหลานสาวอีกคนนึง
นี่ฮะลูกชายนำมาเลยนี่ลูกสะพ้ายหลานสาวนะ
มาหาคุณยายทองพร้อมกับดอกไม้แล้วก็เทียน
เอาใส่จานมามากราบขอเข้ามาคุณแม่
ขันห้ามา มากล่าวขอเข้ามาเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นี่ฮะนิติก็ไปติดตามทำข่าว
ใช่ติไปทดลองแต่ทดลองตกแคร่แล้วอะพี่อุ๋ยจำได้ไหม
จำได้ ว่าตกลงคุณยายทองจะตกแคร่แล้วบาดเจ็บจริงหรือเปล่า
คุณยายทองนี่ฮะพอลูกชายลูกสะพ้ายแล้วก็หลานมากราบขอเข้ามา
คุณยายบอกให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ลูกชายบอกแม่เหยียบหัวผมหน่อย
นี่ฮะ แล้วก็ จับเท้าแม่

สาวด้วย ยายทองบอกแม่
ภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วลูก ค่ะ

มารักกันเหมือนเดิมนะอ่า เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อย
ดีใจบ่ลูกมาไหว้นี่มาขอขมา

คือหมายถึงอย่างมากินเหล้าฉันบอกหรือจังไง ลูกชายคุณยายทองบอกว่า
จากนี้ไปเนี่ยถ้าเกิดแม่ต้องการจะไปอยู่ด้วยกันที่บ้านนะ
ซึ่งเขาอยู่กับลูกสะพ้ายอยู่บ้านของเมียเนี่ยนะ
ก็ยินดีจะรับแม่เนี่ยกลับบ้าน แต่ถ้าแม่ไม่กลับจะอยู่บ้านหลานเหมือนเดิม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะหมั่นเอาข้าวเอาน้ำเอามาส่งให้จะมาดูแลแม่
นี่ฮะ โอ้โห คือติบอกว่าหลังจากที่เรานำเสนอข่าวของคุณยายทองไปเนี่ยนะครับ
มีคนเขาทราบข่าวคุณยายทองเห็นว่าคุณยายทองตอนนี้ไม่มีบ้านอยู่
คือบ้านกับที่ดินตัวเองเนี่ยขายไปแล้วให้ลูกชายเอาเงินไปใช้หนี้
ก็เหลือแต่บ้านลูกสะพ้ายแล้วก็บ้านลูกหลานคนอื่น
เลยมีคนใจดีนะครับ จะสร้างบ้านให้คุณยายอ่านี่ฮะ
หลานที่รับคุณยายมาดูแลในตอนนี้บอกว่าก็ยินดีเลย
ถ้าเกิดมีคนจะสร้างบ้านให้คุณยายอยู่นะคุณยายก็แก่มากแล้ว
เดี๋ยวจะยกที่ฝั่งตรงข้ามบ้านของหลานมันยังมีที่ว่างอยู่
ให้มาสร้างตรงนั้นคุณยายก็ฝากขอบคุณด้วยนะฮะ
สำหรับผู้ที่ใจดีแล้วก็ใจบุญ นี่ ติเป็นยังไงบ้างเนี่ย อืม
คุยกับคุณยาย นะคะติดตามข่าวนี้อยู่ตลอด เห็นยายทองถามติ
ค่ะ ทำไมอะคะที่ ตกแคร่ ใช่ไหมคะ เจ็บไหม ตกแคร่